นับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิร์ตใหม่จัดการ

มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ มาดูคู่นี้นะคะ คุณแม่มือใหม่

เป็นคู่รักที่แบบว่าออกกำลังกันเนี่ยนะ
ตอนนี้พอทองแล้วก็เลยแบบดูร่าเริง

นับถอยหลังอีกสองเดือนเท่านั้นท่านผู้ชมค่ะเขาเราไอ้
ตัวนี้ก็จะออกมาแล้วหลานของวงการก็จะออกมา
เขาตั้งชื่อไว้แล้วว่าน้องไทก้ารู้แล้วเป็นลูกชาย
นิวเคลียร์ก็ควงเพชรจ้าเนี่ยออกงานเหมือนท้องเลยเหมือนไม่ได้เอือ
ท้องเล็กนิดเดียว คุณพ่อเนี่ยว่าที่คุณพ่อ
เพชรจ้าเข้าไปโรงพยาบาลด้วยนะนิวเคลียร์เขาอัลต้าซาวน์เข้าไปด้วยกัน
อายุคันก็ยี่สิบแปดสัปดาห์แล้วก็เหลืออีกสองเดือน
เพชรจ้าบอกว่าเนี่ยหล่อมากดูจมูกสิ
จมูกโด่งได้พ่อมาเลยลายนะยะ อุ้ยหันรู้มุมมาหันหน้าทางนี้
จะไม่เห็นลูกกระตาจะไม่เห็นโหนก
ศีรษะจะไม่เห็นจมูกแต่คราวนี้เห็นชัดแล้ว
ความเป็นพ่อแม่นะก็จะแบบว่ากรี๊ดเห็นเป็นความหล่อ
ดังพุ่ง เลยลูก เหมือนอีเกลือรูปอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าดูสิหน้าได้พ่อเลยกูไม่เห็นเลยเห็นแต่ดำๆขาวๆดำๆขาวๆมันมีแบบ
สี่มิติเลยนะรถเมย์ เออ น่ากลัวมากคือแบบเฮ้ย ใช่ พี่พี่ตกใจอะพี่ได้เห็นของเพื่อนของของลูกเพื่อนอะเออลูกมันท้องตายฉันจะเป็นยายเป็นย่าแล้วเพชรจ้าเขา เดี๋ยวนี้เห็น สี่มิติแล้ว เห็นมาแบบ พุ่งออกมาเลย
บอกอย่างนี้จมูกดังได้เธอมันใช่
แต่ดีใจด้วยเพราะว่าแข็งแรงทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก

นี่คนท้องเขาไม่ต้องใส่ชุดพองกันแล้ว
น้องนิวเคลียร์เขามาออกสามแซ่บ อ๋อ

แล้วก็อีกคนสองคนใช่ไหมนิวเคลียร์เมย่าอะไรเนี่ยสัมภาษณ์เองก็เริ่มงงเบลอ
มีหลายคนกับคุณแม่ทำเยอะมีเทปเยอะ

ชมก็มีประสบการณ์ร่วมอยู่เนี่ยกะละแมกับพี่ก็ยังถามอะไรยังไม่ได้ ก็ถาม
ไม่เคยท้อง ไม่เคยท้องแต่ว่าเราเคยอ่าน
จ้า ไม่
เขาเข้าร่วมกับลูกหลายคน เราก็ศึกษาได้ของแบบนี้มันศึกษากันได้
กำลังจะเดินแล้วต้องบอกอย่างนี้เลยน่ารัก อยากจะเห็นจริงๆเลย
ทีเดียวเชียวนะคะ ผมไม่ฟูแล้วนะผมยาว
ไม่นานเลยนะ แต่เธอรู้ไหม แป๊บเดียวเอง
หนึ่งขวบแล้วจ้า นั่งเออจริงดิ

เฮ้ยโอ้โหการทรงตัวดี นี่ดูฉันบ้างจ้า
ทรายอย่างนี้ดี นั่งอยู่บนทรายนะจ๊ะ
จ๋า ดูดี เก่งมากลูก

ไม่ตั้งแล้วนะเดินเดินต้องสามสี่เก้า

เลยทีเดียวล้มขม่ำไปบนพื้นทรายก็ดีแล้วนะ

ไปลุกมากเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ร้องมีความสุขสบายใจ
ฟันยังไม่ขึ้นกินผลไม้แล้ว
เป็นคนไม่งอแงนะทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
เวลาเขาเอาไปที่กองถ่ายที่สามสบายใจ

เล่นได้ฟัดได้อยู่กับคนได้เลยทีเดียวนะคะ
งานนี้พ่อแม่เห็นเข้าคงจะปลื้มใจมีความภูมิใจในตัวลูกนะ
ว่าไหมเพราะว่านี่มันเขาเรียกว่าไงอะตัวน้อยเนี่ยนะแล้ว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
คนเรารู้สึกว่าเขาหน้าเหมือนกัน แต่พอ แต่พอ สามี ชมอุ้มเอาคนนี้หน้าเหมือนพ่อเว้ย เลือกเลยอะ เลือกคนหนึ่งได้คุณพ่อ มา
เหมือนเด๊ะเลยคนหนึ่งได้เหมือนแม่มาเป๊ะเลย

แกคนเดียวสิ

พี่ม้าเขาไม่ไปกับพี่นะ ฉันไม่นั่งด้วยหรอก

ไปเกาตลอดเลยคุณแม่ชอบคันอย่างนี้

เกาอย่างนี้ หน้าตึงแต่กระดูก

คุณแน็ตนัชชาค่ะเขาเรียกว่าปรี๊ดแตกกันเลยทีเดียว
จับได้เจ๋งนอกใจเจ๋งนี่เป็นชื่อคนนะคุณผู้ชมนะเจ๋ง
เจ๋งก็คือเจ๋งบิ๊กแอสหรือว่าเจ๋งเดชาโคนาโล

ก็เรียกว่าตอนนี้คุณนานาชาก็โสดแล้วนะคะ
หลังจากโพสต์ไอจีเดือดว่าโคตรเลว
พร้อมกับเหน็บในคอมเมนต์เพื่อนอีกว่าผู้ชายก็ชั่วผู้หญิงก็เลว
ซึ่งหลายคนก็คาดว่าแน็ตน่าจะฉะอดีตคนรักอย่างเจ๋งบิ๊กแอส
หรือว่าเจ๋งเดชาคนโลที่คบกันมานานกว่า

ล่าสุดค่ะมีโอกาสไปเจอคุณแน็ก
ก็เลยถามถึงความรักในครั้งนี้นะคะ

ก่อนหน้านี้ที่ลงรูปอะไรไปเพราะอารมณ์โกรธค่ะ

แต่ครั้งนี้มันเหมือนประหลอดแตก
ทุกครั้งที่มีเรื่องเข้ามาในชีวิตจะคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
แต่เรื่องนี้เนี่ยความอดทนของเรามันหมดแล้ว
ก็เลยโพสต์ไปด้วยอารมณ์นะคะอย่างที่เราเห็นนั่นน่ะ

ค่ะถามว่ามีเคลียร์กันก่อนไหม
ก็ไม่เลยแน็ตไม่เคยรู้มาก่อนเลย

พักหลังก็เริ่มรู้สึกว่าบางอย่างมันเปลี่ยนไป
แต่เราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีไม่มองในแง่ลบ
ทำให้เรามองข้ามเรื่องบางเรื่องไป

เรารู้ได้ยังไงว่าเขามีคนอื่น

เราไปเจอข้อความบางอย่าง
ก็ชวนให้คิดว่าเขาคงรักคนอื่นไปแล้ว

ดังนั้นเขาไปเจอข้อความบางอย่าง

อย่าไปดูได้ไหม

ถ้าเกิดไม่ไปดูเราก็จะไม่รู้เรื่อง

มันเป็นไป เขาอาจจะเดี๋ยวก็หายไป อ๋อหมายถึงอาจจะให้เขามีไป

แบบนี้มันต้อง ของแบบนี้มันไม่รู้มันต้องด้วยกัน
แต่ถ้าสมมุติว่าง่ายเลยนะ
ถ้าสุดมือสอย

แล้วก็ แก้ตัวแล้วก็ยัง แก้ตัว

แค่ส่งไปกดไลค์รูปผู้หญิงมันก็เลิกอุ้ยเขาก็เลิกกันก็มี อ่าแล้ว แต่ว่าคู่เนี้ยเขาจะสัมพันธ์กันยังไงแล้วเนี้ย ก็โกรธกันก็ มีอะไรแบบนี้ แต่นี่ เขาบอกอย่างนี้ใน ไอ จี เนี่ยเดือดมากนะข่าวไปถามเขาบอกว่าตอน
มันโกรธอะเราคบกันเขามาต้องนานแต่เขาคบอีกคนนึงนานแค่ไหนไม่รู้เลยอันนี้เขาก็ไม่รู้ไง
โกรธทำให้เขาไม่พูดกับเราตรงเก็บเราไว้ทำไมมาหลอกเราทำไมพูดตรงนี้เลย
การนอกใจมันผิด ผู้ชายชอบคิดว่ามันไม่ผิด มันทำลายความรู้สึกซึ่งกันและกันมันบาปด้วยนะ มันผิดมากค่ะ คิดว่าเขาเขาใจร้ายมากนะตอนนั้น เลิกกันก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยใช่ไหมไม่ได้คุยเลย ถามว่าตอนนี้

เขาแบบว่าพี่คะเขาโพสต์นะคะ
แต่อย่าเอาบุคคลที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวไม่ได้ปกป้องแต่แค่รำคาญ
อ๋อผู้ชายผู้ชายใช่ไหมผู้ชาย
แล้วก็อีกอันหนึ่งเราเป็นคนทำอะไรไม่เคยคิด
เราทำอะไรไม่เคยไม่คิดแต่คิดแล้วถึงได้ทำ
นี่แล้วเขาบอกว่าเพื่อนไลน์มาบอกว่าขอให้มึงโชคดี
มีกำลังใจดีจากอันนี้คืออดีต

โอเคอะไรพวกนี้เราก็มีสติ๊กเกอร์หุ่นยนต์ก็

เขารักกันมาไม่มีลูกรักกันมายี่สิบเอ็ดปี
นี่ไงเห็นไหมมันมีต่าง
ยี่สิบเอ็ดปีมันยังมีอะไร ยังเกิดขึ้นได้
ปีก็อาจจะมีอะไรบ้างเหมือนกันอะไรอย่างนี้เอานะ อะไรก็ใช่มันก็ใช่เองนะคะ ปล่อยมันไปเถอะ
พายุจะเข้าดูน้ำดูท่าดูนะฝาก
เพราะว่าตอนนี้พายุเยอะแล้วน้ำเยอะจังเลยทั้งหมด